รอบแรกเนี่ยคือออกจากอิสราเอลคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็จะมาถึงไทยพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงครึ่งเนี่ยนะครับ
แน่นอนวันนี้ครับทางคุณรุตธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศครับ
แล้วก็มีคุณสิบหมื่นชัยโพธิสินนะครับรองอธิบดีกรมการจัดหางาน
มีตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขครับลงพื้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
ตรวจความพร้อมในการรับคนไทยครับที่จะเดินทางมากลุ่มแรก สิบห้า คน
ซึ่งทางอธิบดีกรมการกงสุลนะครับบอกว่าแรงงานที่จะเดินทางกลับพรุ่งนี้ส่วนใหญ่นั้นคือมีบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งทุกฝ่ายเตรียมพร้อมต้อนรับไว้ทั้งหมดแล้วครับทันทีที่มาถึงนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีพหิทธานุกรครับ
แล้วก็รัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนั้นจะไปรอรับ จากนั้นพอผ่านตมมามาเอากระเป๋านะครับแล้วก็จะส่งแรงงานครับ
ไปที่สถาบันบำราศนราดูรนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเพื่อไปตรวจคัดกรองโรคอีกครั้งก่อนที่จะให้ทุกคนแยกย้ายกลับภูมิลำเนานะครับ
รอบที่สองเนี่ยคนไทยเดินทางกลับมารอบนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบคนครับเครื่องบินกองทัพอากาศไปรับแล้วก็จะลงที่สนามบินของกองทัพอากาศนะครับ
ส่วนแรงงานที่เหลือครับยังไม่ได้เดินทางกลับสถานทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟกำลังทำกำหนดการนะครับแล้วก็อพยพทางเครื่องบินกลับมาไทยเป็นระยะแต่ว่าต้องดูความพร้อมเพราะว่าคนไทยนั้นจะกระจายอยู่ตามพื้นที่ที่เขาไปทำการเกษตรไปทำฟาร์มนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศครับ ท่านรองนายกนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็ไปรอรับอยู่

ก็ให้เป็นจุดที่บำราศจะตรวจสุขภาพทั้งหมดด้วยกัน เนี่ยคุณผู้ชมครับขณะที่รองอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับบอกว่ากระทรวงแรงงานนั้น จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาครับกรณี ค่ะอืม
กลับไทยเนื่องจากภัยสงคราม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากมีความพิการครับจะได้รับการเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทุพพลภาพ สามหมื่น บาท เสียชีวิต สี่หมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในการจัดการงานศพในต่างประเทศนะฮะในส่วนของ ศพเนี่ย สี่หมื่น บาท ต่อเคสนะฮะต่อกรณีนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ